คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างนะฮะ
เมื่อคืนเนี่ยคุณบอลเชิญยิ้มกับคุณบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบเนี่ย
เขาไปแสดงคอนเสิร์ตที่โรงเล่าเพชรเกษมที่จังหวัดราชบุรี
ถือว่าเป็นผับดังในจังหวัดราชบุรีกลางเมืองเลยนะฮะ
ตอนที่คอนเสิร์ตเล่นมันก็สนุกสนานอยู่ดี
คือไม่ได้มีอะไรก็ไปฟังเพลงไปโยกไปนั่งกินข้าวอะไรปกติ
มีทั้งเพลงช้าค่อยโยกกันไป
มีทั้งเพลงเร็วที่คุณบอลเขาร้องสนุกสนานนะฮะ
แต่ทีนี้หลังจากจบคอนเสิร์ตของบอลกับบ๊อบบี้แล้ว

ระหว่างการที่จะปิดผับเนี่ย
มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งวุ่นวายมากเลย

เพราะว่าทางผับเองทางประชาชนเอง

ตำรวจเข้าไประงับเหตุปรากฏกำลังวิ่งเข้าไปข้างใน

ไปดูเหตุการณ์นี้กันนะฮะ เหตุ
แล้วตำรวจเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ที่ข้างในเขามารุมมาตุ้มอยู่นะครับ
มีไหมเรามีคลิปที่ตำรวจเข้าไปข้างในไหม

เพราะว่ากล้องที่ได้มันคือกล้องติดหน้าอกตำรวจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อย

ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ตำรวจต้องไปควบคุมตัวนะ
เพราะข้างในคนจะวิ่งหนีตายออกมาก็วุ่นวายพอแล้ว
ยังต้องไปจับกลุ่มคนที่ยิงอยู่ในผับแห่งนี้อีกนะฮะ
เขาบอกว่าเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดเลย
แล้วมีคนตะโกนบอกมีคนถูกยิงมีคนถูกยิง
ช่วยทีช่วยทีเรียกรถพยาบาลที
ตำรวจก็บุกเข้าไปข้างในทันทีแล้วฮะ
แล้วก็เห็นเหตุการณ์ชุลมุนแบบนี้
นี่เป็นกล้องติดอกของเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองราชบุรีนะฮะ
เพราะว่าเข้าไประงับเหตุได้

เขายังยิงกันไปแล้วเลยสี่ห้านัดนะคุณนะ
นี่ฮะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะ

ล้มแตกกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเลย

บริเวณห่างจากหน้าเวทีประมาณสามเมตร

สงวนนามสกุลนะอาการสาหัส
ถูกยิงเข้าที่ท้องแล้วก็น่องขาขวารวมสี่นัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับ
อกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่ที่เกิดเหตุสามปลอก

ไม่เหมือนตอนที่เจ้าหน้าที่เมื่อกี้วิ่งเข้าไปนะ

เหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายมากนะฮะ
หลังจากการสอบสวนกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาใช้บริการนะฮะ

คอนเสิร์ตของบอลเชิญยิ้มกับบอบบี้สามบาทห้าสิบ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเลิกเรียบร้อยแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นที่มีปัญหากันเริ่มโตเถียงกันฮะ
ก่อนจะเข้ามาชกต่อยกันแล้วก็ปลาขวดใส่กัน
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดทันที
คาดว่าน่าจะทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง
นี่คุณผู้ชมนี่จังหวะนี้อะไรเกิดขึ้นนะฮะ
เออก็ต้องช่วยคุณเพราะมีคนบาดเจ็บอะ
แล้วพอเนี่ยพอได้ยินเสียงปืนดังเอ๊ะเวลาในร้านแบบอย่างนี้
เขาไม่มีการตรวจสอบปืนตรวจสอบอาวุธก่อนเข้าร้านเหรอคะ
คือกาดของร้านเขายืนยันนะ
ว่ามีมาตรการเข้มงวดเรื่องการนำอาวุธเข้ามาภายในร้าน
แต่ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่ร้านกำลังจะปิดแล้ว
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุคือเดินออกไปก่อนแล้วกลับเข้ามาใหม่
ตอนเดินออกไปออกไปเอาอาวุธ
ออกไปเอาอาวุธปืนจากข้างนอกแล้วก็เดินย้อนกลับเข้ามา
ทางร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทุกจุด
แล้วก็ยินดีที่จะมอบให้แก่ตำรวจในการนำไปตรวจสอบนะฮะ
เรื่องอาวุธนี่ถ้ามาก็คือ

ผมกำลังให้ลูกน้องเอาคนออกกันอยู่
เรื่องอาวุธนี่ถ้ามาก็คือมาตอนนั้นปิดแล้ว
ตอนช่วงที่ว่าคนกำลังออกไป

แต่ช่วงช่วงตอนค่ำเนี่ยเราตรวจตลอดใช่ไหม
ตลอดเข้มงวดไม่มีอาวุธไม่มี สิ่งแปลกปลอมเข้ามา
คุณผู้ชมฮะเหตุนี้เป็นเหตุใหญ่นะครับ
เรื่องนี้ทางรองผู้การตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกธานินฉัดเจริญพร

รองผู้การเมืองเพชรทำไมดูที่สพราชบุรีด้วยนะฮะ
คือแกเป็นรักษาราชการแทนภูมิกับนะ

หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์ทันที
อย่างที่เห็นแหละฮะว่ากล้องติดอกของตำรวจ
เห็นว่าตำรวจยืนอยู่หน้าร้านพอดี
แล้วก็เข้าไปในผับแห่งนี้ไปควบคุมสถานการณ์
สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน
พร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอกได้ที่บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งไม่ได้มีผู้นำท้องถิ่น
ตัวผู้ก่อเหตุออกไปตามที่มันเป็นข่าวลือก่อนหน้านั้น
ว่าคนก่อเหตุเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ไม่ใช่นะฮะทางภูมิกับบอก
ทางรองผู้การจังหวัดเพชรบุรีบอกแบบนี้
เรื่องต้นผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธครับ
ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะฮะ
แล้วก็จะเรียกเจ้าของผับแห่งนี้มาสอบสวน
หากพบว่าปล่อยประละเลยให้ลูกค้านำอาวุธเข้ามาในร้านนะคุณนะ

เพราะว่าอาจจะมีคนเจ็บคนตายมีเรื่องวุ่นวายในนี้
อาจจะเสนอให้มีการปิดเลยด้วยซ้ำคุณยังไงบ้างครับ ครับจากการตรวจสอบ คือไม่ได้ว่ามีการชิงตัวผู้ต้องหาออกไปอย่างที่มีการเสนอข่าว ไม่ครับตัวทุกตัวเจ้าที่ตำรวจจับอาวุธปืนได้เสร็จแล้ว ตอนนั้น
ขณะนั้นชุนละมุนเนี่ยทั้งวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยก็วิ่งออกจากร้านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามออกมานะครับแล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้ครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเกี่ยวโยงกับคอนเสิร์ตของคุณบอลเชิญยิ้มกับคุณบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบใช่ไหมฮะ

คุณบอลเปิดเผยบอกว่าโอ้โหผมว่าตกใจฮะ
แต่เหตุดังกล่าวมันเกิดขึ้นหลังคอนเสิร์ตของผมที่เลิกไปนานแล้วครับ
ตอนนั้นผมคุณบ๊อบบี้แล้วก็คณะเดินทางกลับออกมาแล้ว
ทำให้ผมไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ช่วงนี้นี่คุณบอลนี่มี มีงานเข้าอยู่

แต่เหตุการณ์นี้เขาก็บอกแล้วว่าเขาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว